คุณผู้ชมมาต่อกับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะต้องบอกว่าศัยกรรมทำหล่ออีกคนแล้วค่ะ
สำหรับหม่อมเอ็มนะคะทายาทของตลกดังนะคะพระหม่อมเหยินค่ะ
สุดไปเจอโอ้โหดิฉันตกใจเลยเจอในเจอในวัด

ระหว่างหม่อมเอ็มกับพระเจ้าโจ๊กค่ะ

แต่หม่อมเอ็มเขาไม่น้อยนะเพราะเขาไปเจอกันมาแล้วนะคะ
เขาเคยแบบเขาเฮฮาเขาแซวกันเนี่ยแหละค่ะ
แต่หล่อขึ้นแบบนี้เห็นบอกว่าแฟนห่วงมาก

ผมก็ไม่รู้เพราะว่าความรู้สึกเราเนี่ย
เราก็เป็นไอเอ็มคนเดิมอยู่แล้ว
เราเป็นตัวเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าถามว่าโอเคใครมีคนจะมองว่าเราดูดีขึ้นก็ขอบคุณมาก
แน่แต่ว่า เลวเหมือนเดิม

ทำใจเพราะว่าจะต้องปวดหัวกับผม
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งนี้
เพราะว่าเราเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเราจริงใจนะ นี่นะคะจริงใจนะคะ นี่สำคัญสุดเลยนะ แต่เอาจริงๆก็หล่อขึ้นนะ หล่อขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคุณเอมก็เข้าใจอยู่ที่จะขังไม่ให้ออกไปไหนอะ เออแซวแซวแซว แซวเล่นแหละแซวเล่น เอาคุณผู้ชมเดี๋ยว